กลับมาถึงช่วงเทศกาลลอยกระทงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ปีหนึ่งมาบรรจบหนึ่งครั้งเทศกาลลอยกระทงอย่างนี้
เป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทยด้วย
แต่ว่าหลายหน่วยงานเขาก็รณรงค์เรื่องของ
การที่เราจะไปหากระทงมาลอย
อย่างเช่นไม่ให้ก่อเกิดมลพิษทางน้ำ

กระทงที่มันดีต่อสิ่งแวดล้อมมันย่อยสลายเองได้
ชาวเน็ตเขาก็เลยมีไอเดียดีค่ะคุณผู้ชม
ในการเปิดขายกระทงกันเลยเดี๋ยวนี้

แต่ว่ากระทงไอเดียดีนี้

รูปร่างหน้าตาแบบไหนเนี่ย

ไหนอะ ก็นี่ไงนี่
กระทงอากาศใบละยี่สิบเก้าบาท

ก็นี่กระทงนี่ค่ะคุณเห็นกระทงกี่ใบคุณนับ

สอง สาม สี่ เต็มนับไม่ไหวเยอะ
โอ้โหถ้าขายกันแบบนี้แล้ว ก็ ค่ะ

ขายกระทงอากาศมันซะเลย
ไม่สร้างขยะให้สิ่งแวดล้อมด้วย
ใบละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
เป็นไอเดียที่เรียกได้ว่าเก๋และกวนไปในตัวเดียวกัน

เขาโพสต์เอาไว้บอกว่าแพลนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว

กระทงใบตองเนี่ยต้องใช้เวลาย่อยสลายนะ
กระทงขนมปังอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้ถ้ามันเยอะเกินไป
กระทงน้ำแข็งก็ต้องใช้พลังงานผลิต
มาเจอนี่ตัวนี้เลยกระทงอากาศไม่สร้างมลภาวะแน่นอน
ใครสนใจรับไปขายต่อติดต่อราคาส่งได้เลยครับ

แล้วแถมด้วยนะแถมฟรีทูบเทียนอากาศ
โอ้ไม่ต้องแถมหรอกครับ

ถุงอากาศลดโลกร้อนนะคะ
ซึ่งโพสต์นี้ก็เป็นที่สนใจของชาวเน็ตมากเลย
เกิดการแชร์คอมเมนต์กัน
โอ้โหล้นหลามเลยถึงไอเดียการลดโลกร้อนแบบนี้
สร้างมิติใหม่ในการรักโลกของเรา
แต่ละคอมเมนต์คุณผู้ชมไปส่องดูกันบ้างนะ

โอ้โหซื้อหลายอันลดหน่อยได้ไหม
บางคนบอกว่าใส่เหรียญลงไปได้ไหม

เอาไปลอยกลางอากาศเลยได้ไหม

ก็เป็นไอเดียกวนกับกระทงยุคใหม่

ปี สองพันสิบแปด แล้วไม่มีขยะ

ไม่เปลืองไม่ลอยมาแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรไหมถ้าเจอกระทงอากาศ
แบบนี้นะครับแต่ถ้าอยากจะซื้อเยอะ
ผมแนะนำให้ซื้อเป็นถังเลยนะ

แล้วก็ ซื้อน้ำอากาศด้วย น้ำอากาศ

แต่ถ้าอยากขายได้จริงคุณต้องมีกุศโลบายอีกนิดนึง

คุณต้องบอกว่าคนที่มาซื้อเนี่ยนะ

อ่าทีนี้ล่ะเห็นกันทุกคนเลย โอ้โห
อากาศนั้นจะได้โชคงวดหน้า

ทีนี้แหละเออเห็นกันทุกคน